ไปไป คุณผู้ชมต้องยอมรับเลยว่าช่วงนี้เนี่ยโลกโซเชียลเข้ามา
เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของเราไปเรียบร้อยแล้วนะ
วันหนึ่งที่คุณโทรศัพท์เสียเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้าง?

คือนิ้วเนี่ยมันรู้สึกอยากจะสไลด์ตลอด
จะเหมือนเปิดอะไรแล้วไม่ได้เปิดใช่ไหม
แต่พอเข้าไปสักสามถึงสี่ห้าวันเนี่ย

คุณท็อปดารณีนุษย์นักแสดงรุ่นใหญ่คุณผู้ชม

งดโซเชียลจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตแบบไหนไปดูค่ะ
มันต้องอยู่ได้คุณก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีเราก็อยู่ได้
ได้อยู่แล้ว โซเชียลก็เหมือนแฟนแหละไม่มีก็อยู่ได้

สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่ท็อปดารณีนุษย์คือ

เพราะว่าตัดสินใจงดเสพโซเชียลทุกช่องทาง
เพื่ออยากทราบว่าถ้าคนเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้แล้ว

คือคนปกติเขาจะงดเหล้าเข้าพรรษา
แต่ว่าพี่ท็อปของงดโซเชียลเข้าพรรษานะคะ
โดยพี่ท็อปเขาเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
หลังจากที่งดเล่นโซเชียลหลายสัปดาห์
ทำให้ตัวเธอเองรู้สึกว่าได้ใช้เวลากับคนรอบข้างมากขึ้น
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องคิดมากเหมือนก่อนหน้านี้ด้วย
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้คิดที่จะเลิกเล่นอย่างเป็นการถาวรหรอกค่ะ
แค่อยากจะลองให้ความสนใจเรื่องนี้น้อยลงกว่าเดิมเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าจริงแล้วมันมีงดเหล้าเข้าพรรษาใช่ไหมคะ

สำหรับคนยุคปัจจุบันโดยเฉพาะคนวัยนี้ค่ะ
มองดูตัวเองแล้วชักจะติดหนักขึ้นเรื่อย
ช่วงเวลาของการเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาของการลดละ

จะได้ถอนตัวเองออกมาจากความลุ่มหลง
จะได้ถอนตัวเองออกมาจากการติดอะไรต่างนานา
ก็เลยใช้ช่วงนี้ค่ะเป็นการงดเล่นไลน์

พองดมาแรกเหงาแล้วก็คอยหยิบขึ้นมานะครับ
มันความเคยชินตอนนี้นะกลับกลายเป็นว่า

มีโอกาสที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ทั่วไปเยอะขึ้นจริง
คุยกับลูกเยอะขึ้นอะไรมันมีกิจกรรมในชีวิตเยอะขึ้น

คือไม่ลงโพสต์ของตัวเองไม่เข้าไปกดไลค์
ต้องบอกว่าช่วงเดือนแรกไม่เข้าไปกดดูเลย
ช่วงเดือนนี้แอบเข้าไปดูของคนอื่นบ้าง
แต่ก็ไม่ไลค์ก็ดูผ่านตัดไปเลยก็ไม่ได้

แต่ก็อาจจะเบาถอยออกมา
คุณผู้ชมลองดูลองทำแบบพี่ท็อปก็ดู
แค่วันเดียวก็ได้อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างคุณเชอรี่ผ่านมาแล้วโทรศัพท์เสียไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วเดี๋ยวนี้นะข่าวสารมันก็มาทางโซเชียลด้วย
ลองที่จะแบบว่าให้เวลากับคนรอบข้างเรามากขึ้นดู
เราจะได้รู้ว่าคนรอบข้างเราเนี่ยสำคัญขนาดไหน
อีกอย่างหนึ่งคือที่ดิฉันได้จากการที่ไม่มีโทรศัพท์

เมื่อก่อนเนี่ยเวลารู้สึกอะไรจะรีบโพสต์
มีความรู้สึกดีไม่ดีโพสต์ก่อนเลยโพสต์ระบาย

คิดนะว่าเรารู้สึกแบบนี้ไม่ดี
ถ้าเราจะด่าใครคนนึงไปกระทบกระทั่ง

ก็เป็นเรื่องดีนะลองทำกันดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชม